เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าต้อนรับเบบีกันแบบอบอุ่นเลยนะฮะ
ชื่อแต่ละบ้านเนี่ยลูกน่ารักทั้งนั้นเลย
มาดูที่มาที่ไปของชื่อกันหน่อยดีกว่า
บ้านแรกจุ๋ยวรัฐยาแล้วก็พุทธพุทธิชัยค่ะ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

เป็นชื่อที่น่ารักแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นครอบครัวได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ใช่ค่ะดูแบบนี้แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะอยากจะให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆ